ได้ดูวันนี้ไปแล้วมาดูข่าวนี้ค่ะรวมเลย
รวมทั้งมีดรวมทั้งปืนมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น

ฝั่งนึงเนี่ยเอาปืนมาจะเจาะยิง

อีกฝ่ายหนึ่งไวกว่าค่ะคว้าปืนมาแล้วเอามีดดาบฟันหัว
จังหวะนี้ค่ะที่เกิดเหตุเกิดขึ้นในหมู่บ้านกระดึงทอง
ที่อำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรำช่วงหัวค่ำของเมื่อวานนี้นะคะ
แล้วตำรวจที่สพบ้านด่านกู้ภัยเนี่ยก็ไปช่วยเหลือ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้มีคนเจ็บค่ะก็คือนายทงชัยน้อยทองอายุยี่สิบเก้าปี
ตอนแรกเนี่ยนายทงชัยเขามีอาวุธปืนนะแต่พอตอนทะเลาะกันเนี่ยเขาบอกว่า
โดนจังหวะที่นายธนาพร้าวแดงอายุสี่สิบปีเนี่ยเอามีดพระมาฟันที่หัว
จนทำให้นายทงชัยเนี่ยได้รับบาดเจ็บถามว่าเอาแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
สองคนนี้เขามีปากเสียงกันคือฝั่งนายธงชัยเนี่ยเขามีอาวุธปืนพกสั้น
หยิบออกมาแล้วจะยิงใส่นายธนาแต่จังหวะนั้นตอนยิงน่ะกระสุนมันยังไม่ออกมา
นะนายธนาน่ะไวแย่งปืนกลับมาได้แล้วก็เอามีดพระเนี่ยฟันหัวของนายธงชัย
ก็คือนางสาววิริยาพรพิสารวณิชกุลเล่าให้กับทีมข่าวฟัง
บอกว่าจริงนะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ตัวเธอกับสามีก็คือนายทงชัย
ขี่มอเตอร์ไซค์จะไปทำธุระในหมู่บ้านนี่แหละ
แล้วจังหวะนั้นเหมือนกับก็เจอนายธนา
ทีนี้พอเจอกันมันก็มีจังหวะที่ทะเลาะกัน
แล้วจู่นายธนาเนี่ยเขาเอามีดฟันหัวสามี
ภรรยาของคนเจ็บเขามั่นใจนะ
ว่าตัวนายธนาเนี่ยวางแผนเตรียมการมาจะมาก่อเหตุอยู่แล้ว

อ้าวแต่ว่าสามีของคุณวิริยาพรเนี่ยหมายถึงคุณทงชัยเนี่ย
ก็มีปืนปืนด้วยนะ ซึ่งทางฝั่งภรรยาบอกแบบนี้
ปืนที่มีน่ะจะเอาไปให้พี่ชายเก็บไว้
ไม่ได้ตั้งใจว่าจะพกมาเพื่อก่อเหตุ
แต่มาเจอเหตุการณ์แบบนี้ก่อนนะคะฟังภรรยาคนเจ็บค่ะ
ว่าจะยิงก็คือตอนที่เขาถือมีดอะแฟนหนูก็เห็นทำไมแฟนหนูถึงไม่ยิงเขาล่ะ ถ้าอยากจะมีเรื่องทำไมถึงไม่เอาปืนยิง แล้วทำไมมันถึงได้เอาปืนไปให้คนอื่นแย่งปืนถ้าเกิดเราต้องตั้งใจคนที่มีปืนน่ะต้องได้เปรียบถูกไหมเมื่อยิงได้ยิงได้เลยถ้าเขาตั้งใจจะยิง แต่คนที่เอามีดมา
อันนี้ฟังทางฝั่งคนเจ็บไปแล้วใช่ไหมคะ
เพราะว่าภรรยาคนเจ็บบอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์มาเจอกัน

ทีนี้เรามาฟังทางฝั่งผู้ก่อเหตุบ้างคุณผู้ชม
นายธนาเพราะว่าวันนี้นักข่าวของเราลงพื้นที่ค่ะ
ไปเจอนายธนาคนก่อเหตุนั่นแหละ
เมื่อคืนเนี่ยตอนหลังจากเกิดเหตุเขาหนีไปนะ
แล้วเราก็เลยถามไงเอ้าเมื่อคืนหนีไปทำไม
นายธนาเขาบอกว่าเขาก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ที่ผมไปผมไปเพื่อไปตั้งหลัก
ทีนี้พอตั้งหลักเสร็จแล้วเจอกันเช้านี้
เราก็เลยถามเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น

ทางฝั่งนายธนาเนี่ยเขาเล่าให้ฟังแบบนี้
ว่าผมเนี่ยกลับมาจากทำงานที่นาแล้วมาเจอกับทงชัย
ทงชัยขี่มอเตอร์ไซค์มากับเมียอยู่
ตอนนั้นน่ะนะทงชัยเหมือนกับเบิ้ลเครื่องมอเตอร์ไซค์ใส่ผม
ผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับไปถามเลย
มีอะไรเบิ้ลเครื่องใส่ทำไม
ทงชัยตอนนั้นเนี่ยเขาคงเมา
เขาก็ย้อนกลับมาหาเรื่องผม
แล้วก็ควักปืนมาจ่อหัวผมแล้วก็ยิงด้วย
แต่ตอนนั้นที่ยิงน่ะปืนมันไม่ได้ลั่นออกมา
ทีนี้ผมก็ตัดสินใจค่ะคว้ามือคว้าปืน
แล้วก็เอามีดที่ถือติดมาจากการไปนาเนี่ยนะ

หลังจากนั้นก็รีบหนีเอาปืนที่แย่งมาไปฝากไว้กับน้องชาย
อันนี้มันตรงกับคำให้การของน้องชาย
ของนายธนาก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ
เห็นปืนผมก็จับ

มีดผมถือมาจากนาผมก็ฟัน
ตอนนั้นพี่ช่วงนั้นพี่พี่แย่งปืนเหรอ?
ครับก็แย่งปืนก็กอดสู้กันแย่งปืนอยู่
คือผมก็แต่มันกดปืนแล้วแต่

แต่ผมก็จับแย่งปืนหักปืนออกจากมือมัน

ก็น่าจะสองทีมั้งครับ
เพราะตอนแย่งปืนกันเนี่ย
คือผมก็จับมีดอยู่มันก็เหมือนกับสู้กันอยู่
ตอนนั้นคิดคิดว่าไงเราต้องโดนยิงแน่เลยใช่ไหม
โอ้ผมก็น้องปืนเนอะ ใครเห็นปืน
แต่ถ้าผมวิ่งผมก็โดนยิง
ผมก็เลยจับปืนคว้าปืนก่อน
ผมก็ต้องคว้าปืนผมก็ต้องจับปืน

แล้วที่ผมเอามีดฟันไปเนี่ยเป็นการป้องกันตัว

ก็เอาหลักฐานต่างไปพบตำรวจที่สพบ้านด่านด้วย
คือไปมอบตัวแหละแล้วก็ขอสู้คดี
ยืนยันนะว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่ผมเอามีดฟันหัวเข้าไป

แล้วเดี๋ยวจะต้องเอาคนที่เห็นเหตุการณ์มาให้ปากคำเพิ่มเติม
ตำรวจบอกว่าเรื่องนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายด้วย